คุณผู้ชมคะทางแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมก็ออกมาให้ข้อมูล
บอกว่าสาเหตุหรือว่าปัจจัยสำคัญเนี่ยที่ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมไปรวมตัวกัน
ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ก็คือเรื่องของสัดส่วนผู้ถือหุ้น
ของธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะทางกลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่าอันนี้คือปัจจัยหลัก
จากการตรวจสอบข้อมูลผู้ถือหุ้นจากเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะ ผู้ถือหุ้น ห้า อันดับแรกของธนาคารไทยพาณิชย์
อันดับหนึ่งพระบาทสมเด็จพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว
มีหุ้นทั้งหมด เจ็ดร้อยเก้าสิบสามล้านแปดแสนสามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบเก้า
คิดเป็น ยี่สิบสามจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รองลงมานะคะ
จำนวนหุ้น สามร้อยเก้าสิบสองล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย
คิดเป็น สิบเอ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ อันดับสาม
ก็คือกองทุนรวมวายุพักหนึ่งโดยบลจกรุงไทยจำกัดมหาชน
จำนวนหุ้น สามร้อยเก้าสิบสองล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย
คิดเป็น สิบเอ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่ค่ะ
บริษัทไทย เอ็น วี ดี อาร์ จำกัด จำนวนหุ้นก็คือ สามร้อยสี่สิบหกล้านสองแสนหกหมื่นสองพันสามร้อยเก้า
คิดเป็น สิบจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนอันดับห้า
สำนักงานประกันสังคมค่ะจำนวนหุ้นก็คือ หนึ่งร้อยเก้าล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย หุ้น
คิดเป็น สามจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ผ่านมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของธนาคารไทยพาณิชย์ก็คือสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
แต่เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้มีการเปลี่ยนชื่อผู้ถือหุ้น
จากสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เป็นพระประมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ข้อมูลล่าสุดจากเว็บไซต์เป็นเว็บไซต์หลักของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ
ระบุว่าธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนเป็นธนาคารพาณิชย์แห่งแรกของไทย
ก่อตั้งในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า โดยณวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ธนาคารมีสินทรัพย์รวม สามพันสองร้อยยี่สิบห้า พันล้านบาท มีมูลค่าหุ้นตามราคาตลาดนะคะ
สองแสนสองหมื่นเก้าร้อยสี่สิบ ล้านบาทค่ะ ครับ นี่ก็เป็นเหตุผลนัยยะที่ว่าทางกลุ่มราษฎร
บอกว่าทำไมถึงมานัดชุมนุมที่นี่ประมาณอย่างนี้นะครับ